ชอบทานของหวานแต่กลัวน้ำหนักขึ้นแล้วก็รักสุขภาพ
ยกสองมือเลย ได้ไหมคะ ค่ เอ่อมีหลายคนเลยใช่ไหมคะ
วันนี้ก็เลยจะพาไปชิมเค้กมะพร้าวอ่อนค่ะ

หน้าตาเนี่ยเป็นเค้กสไตล์ใหม่ แล้วก็พิเศษ
เขาบอกว่าเป็นเค้กแบบดูดได้ด้วย

เราไปติดตามจากรายงานของคุณภูริตาบุญมีนุสรณ์กันค่ะ
เนื้อมะพร้าวน้ำหอมคว้านจากมะพร้าวสด
ภายในมีน้ำมะพร้าวหอมหวานอร่อยเต็มลูก

แต่งหน้าด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนและอัลมอนด์
หน้าตาน่าทานทีเดียวค่ะ
เจ้าของร้านเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน

เพราะหลงไหลในการทำเบเกอรี่ค่ะ
สร้างสรรค์เมนูยอดฮิตที่ชื่อว่าเค้กโค้ดโดม
เค้กที่แสนอร่อยและดีต่อสุขภาพ

ตั้งใจอยากจะให้เป็นคาเฟ่เพื่อสุขภาพนะครับ

เป็นสิ่งที่คู่กันกับ กับทุกๆคน

อยากทานเค้กอะแต่ว่ามันอ้วนนะฮะ

เราไม่ใส่สารกันเสียไม่มีมาการีนนะฮะ
ส่วนที่เป็นเนยก็ใช้เนยแท้นะครับ

ทางร้านเลือกใช้มะพร้าวน้ำหอมพันโบราณอย่างดี
รับมาจากจังหวัดนครปฐมและจังหวัดราชบุรีค่ะ
ให้รสชาติของเนื้อมะพร้าวที่อ่อนนุ่ม น้ำหอมหวานเย็นชื่นใจค่ะ
วิธีการรับประทานเค้กโค้ดโดมของที่นี่
แตกต่างจากการรับประทานเค้กทั่วไปค่ะ
เพราะที่นี่เขามีกิมมิคในการใช้หลอด

สลับกับการรับประทานเนื้อเค้กมะพร้าวอ่อนแบบนี้ค่ะ
บรรยากาศร้านน่ารักสไตล์อบอุ่นเป็นกันเอง
ตกแต่งแบบเรียบง่ายโทนสีขาวเทา

ใครที่อยากลองชิมเค้กมะพร้าวดูดน้ำได้
แวะมาได้ที่ร้านเค้กโค้ดคาเฟ่
เปิดให้บริการ สาม สาขาค่ะ
ภูริตาบุญมีนุสรข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
หวานชื่นใจแน่นอนนะคะ แต่จะผอมจริงไหมเนี่ย ถ้ากินทั้งลูกเนี่ย ค่ะ นั่นน่ะสิคะดูไปแล้วก็น้ำลายไหลไปนะคะเชื่อ ว่าหลายคนดูแล้วก็คงจะไปหาทานกันเพราะว่า